จากตัวแม่สายมูช่วงนี้ชวนคุณสองคน
และคุณผู้ชมพนมมือขึ้นมาแล้วกล่าวคำว่า

เพราะว่าจะพาคุณสองคนและคุณผู้ชมไปรับบุญกับบอสโจ

บอสโจและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อวานนี้เขายกคณะไปทำบุญทอดผ้าป่ากันที่จังหวัดมหาสารคาม
เมื่อวานนี้ค่ะบอสโจพร้อมด้วยนักร้องลูกทุ่งสาวหมอลำน้องอุ๋งอิ๋ง
และทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นำเงินมาลัยน้ำใจแล้วก็ทิพย์ที่เจ้าตัว
รวมไปถึงทีมงานได้จากหน้าเวทีนี้
ไปมอบให้กับทางวัดชัยประสิทธิ
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างหอไตร

โดยนำเงินที่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้

เราทวนตัวเลขให้ฟังอีกครั้ง

นี่คือยอดที่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมบริจาคบุญในครั้งนี้

เพราะว่าเกินครึ่งล้าน เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอิ่มบุญ อืม

ชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญในครั้งนี้เนี่ย
พากันมาขอร่วมถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง

ค่ะอ่าบรรยากาศก็คึกคัก
ม่วนซื่นเต้นโจ๊ะกันเลยนะคุณผู้ชมนะ

ยังอยู่กันที่งานบุญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่จะพากันไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด
จากมหาสารคามไปต่อร้อยเอ็ดค่ะ

กับนักร้องลูกทุ่งสาวเวียงนรมนของเราค่ะ
นี่ที่ขอพักงานคอนเสิร์ตก่อน

จัดงานพระป่าคืนบ้านเกิด

ด้วยการนำเอาเงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ย
รวมไปถึงเงินมาลัยน้ำใจหน้าเวทีที่แฟนมอบให้
มามอบให้กับทางวัดบ้านเหล่าตำแยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
งานบุญนี้นะสาวเวียงเขายังได้มีการจัดงานสอยดาวคุณผู้ชมเห็นไหม
น่ารักเนาะบรรยากาศคึกคักเลยอะ
ใช่ค่ะโดยสาวเวียงเนี่ยเป็นคนนำเอาสิ่งของต่างมาให้ชาวบ้านได้สอยดาว
เพื่อที่จะนำเงินไปร่วมสมทบทุนพระป่าอีกด้วย
คือได้บุญครบเข้าไปอีกคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเขายังมอบความม่วนซื่นผ่านเสียงเพลงด้วยการจ้างรถแห่มามอบความสุขแบบโจ๊ะ

เขาเต้นลำวงกันแบบสนุกสนานเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วทีมงานในวงก็ได้สนุกร่วมกันด้วย
หลังจากที่ช่วงสงกรานที่ผ่านมาเขารับงานแน่นยังไม่ได้พักเลย
นอกจากนี้ก็ยังเป็นการจัดงานวันสงการเนี่ยเป็นงานวันไหลให้กับทีมงานได้สนุกสนานกันอีกด้วยนะคะ
โอ้โหบรรยากาศนี้อบอุ่นสนุกสนานเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขแล้วก็ได้บุญกันอีกด้วย
ใช่ ร้อนแค่ไหนแต่ก็ชุ่มฉ่ำจริงไปด้วยความสุขนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์